ติดตามข่าวสารกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อเนื่องเลยนะคะ
องค์อาจสมาร์ทฮึกเหิม
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
อันนี้ให้เป็นโซโลแกนสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่วันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจค้น
ตลาดใหม่ย่านดอนเมืองอีกสิบสองจุด
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกเลยนะบอกว่าไม่ต้องกลัวว่ากฎหมู่จะอยู่เหนือกฎหมาย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าฝากบอกพันตำรวจโทสันทนะหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้พันตำรวจโทสันทนะท้าอยากเจอพลตำรวจเอกวิรัชัยใช่ไหม
ใช่ค่ะสรุปสุดท้ายวันนี้ก็ยังไม่ได้เจอนะ
ไม่เจอกันเหรอ โอ้โฮ เสียดาย ค่ะ ไม่เจอ ไม่เจออ่าแต่ว่าก็ให้สโลแกนไปเรียบร้อยสำหรับเจ้า หน้าที่วันนี้
นายคุณที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในตลาดใหม่ดอนเมือง
ถามว่าทำไมจะต้องเอาไปเยอะขนาดนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าที่ต้องเอาไปเยอะเพราะสินค้าที่เจอมันเยอะ

เป็นหลายคันรถถ้าใช้รถบรรทุกไปเอาออกมา
บอกใช้หลายคันรถ ประมาณสามสิบคันรถวันนี้ทั้งหมดที่เอาไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถามว่าทำไมต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่เยอะ
ก็ต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนเพราะว่าถ้าเกิดใช้เจ้าหน้าที่น้อย

อันนี้รองพบตรบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
อันนี้ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
ลงพื้นที่ไปอีกครั้งวันนี้เป็นวันที่สามแล้ว
ครั้งที่สามวันนี้ไปตรวจค้น สิบสอง จุด
ใช่ไปก็ตั้งแต่เช้าเลยนะแปดโมงครึ่ง
ตลาดเปิดหรือยังไม่รู้นะแต่ไปกันแล้วนะ
ส่วนการที่ไปวันนี้เข้าแต่เช้าเป็นวันที่๓
วันแรกเนี่ยวันที่หนึ่งพฤษภาคมไปหกจุด
วันที่ สอง พฤษภาคม หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง
วันแรกเข้าไปในตัวตลาดนะที่แบ่งเป็นล็อก

ใช่วันนี้มุ่งเน้นไปที่แหล่งผลิตครีม

ตำรวจลงพื้นที่ไปจุดนี้เลย

คุณภูริพัฒน์นี่คือนักข่าวสายอาชญากรรมของเรา
วันนี้ลงพื้นที่ไปกับท่านรองพบตรด้วย
คุณภูริพัฒน์รายงานแบบนี้บอกว่าลงพื้นที่เนี่ยคือ
เป็นจุดอาคารพาณิชย์สี่ชั้นสองคูหา
ด้านล่างเปิดเป็นหน้าร้านขายครีม

ทั้งมีออยแล้วก็ไม่มีออย.
ส่วนด้านบนเป็นอะไรคะโรงงานเถื่อนค่ะ

ไม่ได้จด ทะเบียนการค้ากับกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
และที่สำคัญไม่มีการขอเลขออยด้วยนะ
รองพบตรบอกว่าลงไปพื้นที่จุดนี้
คุณโอ้โหพลึบเลย

เครื่องสำอางที่กำลังรอรอแพ็คเกจจิ้ง
เพื่อที่จะส่งขายต่อไปเจอทั้งอะไรนะ
แป้นพิมพ์ฉลาก เครื่องปริ้นฉลาก ค่ะ ค่ะ
แน่นอนค่ะว่าหลักฐานชัดเจนขนาดนี้
แม้ว่าเจ้าหน้าที่ขออภัยเจ้าของตึก
จะปฏิเสธว่าไม่ได้ผลิต

นี่คือวิธีการบรรจุบรรจุเหรอ
คือเขาบอกว่าจุดนี้ทำให้แบบครบวงจร

เอาทาฝ้าหน้าขาวหรือทาปากชมพู

ฉลากให้ออกแบบให้หมดทุกอย่างเลยคุณ
รับจ้างผลิตด้วยไม่ได้ขายอย่างเดียว
รองพบตรบอกว่าทั้งหมดเนี่ย

มีสักประมาณ หนึ่งพัน รายการ

คนกรุงเทพคนปริมณฑล

ท่านน่าจะได้ใช้สินค้าเหล่านี้บ้าง

สินค้าของเขากระจายไปต่างจังหวัดด้วย

และอีกหนึ่งจุดนะคะที่ตำรวจเข้าตรวจค้น

ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจด้านหน้า
ไปตรวจด้านหน้าของตลาดใหม่ดอนเมือง

ครีมบำรุงผิวใส่หลอดจำนวนมาก
รวมทั้งกล่องครีมบำรุงผิวอีกหลายยี่ห้อ

ร้านบอกว่ารับทำแบรนด์เครื่องสำอาง
ให้กับผู้ค้าที่ต้องการมีผลิตภัณฑ์
รับออกแบบทำการตลาด
ซึ่งหลังจากการตรวจค้นทั้งหมดในตลาดแล้ว

ยังเตรียมเอาผิดเจ้าของตลาดแห่งนี้ด้วยนะคะ

ให้คนที่ทำผิดกฎหมายเข้ามาอยู่ในพื้นที่
พอไปถามเจ้าของร้านที่เป็นเจ้าของคูหาสี่ชั้นเนี่ย
เขาบอกว่าเขาทำไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
เอาไปฟังเสียงกันหน่อยคุณผู้ชม พี่ค่ะเป็นร้านของพี่ แต่พี่ทำโดยแบบเราก็ไม่รู้เท่าถึงการ อะนะบอกจริงๆ ว่าแต่ ไม่รู้เท่าถึงการที่ว่าเออเห็นทั่วทั่วไป เราก็มีลูกค้าทั่วทั่วไปทั้งข้างนอกและทั้งข้างในในนี้ แล้วตัว ปรินเตอร์ ปรินเตอร์ตัวนี้ อ๋อแล้ว แล้วตอนนี้ไปทะเบียนการค้าฮะอันนี้ตอนนี้จดทะเบียนหรือเปล่าครับ ไม่มีจดทะเบียนการค้าอยู่ป่ะนะตอนนี้ จดหรือเปล่าฮะที่นี่ ก็ก็เราทำโดยที่ไม่ได้มี
ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่ทราบว่าที่นี่คืออะไร

คือบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการคือไม่ทราบ

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตานะคะ
ก็บอกว่ายังไงก็ตามก็จะต้องเอาผิด

เรื่องของการตั้งโรงงานการจดแจ้ง การขออนุญาตออย.

โดยรวมแล้วรองพบตรพูดว่าอย่างไรบ้าง
เกี่ยวกับเรื่องนี้ฟังเลยค่ะ หรือเป็นเจ้าของอาคารปล่อยให้หรือว่าให้ผู้ที่กระทำผิดกฎหมายนั้นมาได้เช่ามาได้ใช้อาจจะถูกยึดทรัพย์สินคืนเป็นของหลวงหรือไม่ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
เขาจะอ้างว่าตัวเขาเองไม่รู้ว่าคนมาเช่าเนี่ยทำผิดกฎหมาย

ทางตำรวจก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน

และเข้าองค์ประกอบข้อกฎหมายใด
ก็จะดำเนินการดำเนินคดี
ในทุกองค์ประกอบในทุกคดีในทุกข้อหา
ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปถามท่านรองวิราชัยเนี่ยนะคะ
ถามว่ากรณีที่มีการอ้างว่ามีผู้มีอิทธิพล
แสดงตัวในตลาดถามประเด็นนี้ด้วยนะ
แต่ว่าเรื่องนี้รองพบตรบอกว่าขอไม่ตอบละกัน
กฎหมู่จะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้
ท่านเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายท่านก็ต้องบังคับใช้กฎหมายค่ะ
ค่ะ รอดูเรื่องนี้นะคะวันนี้ไม่น่าจะเป็นวันสุดท้าย
รองผบตรบอกว่าพรุ่งนี้จะลงพื้นที่ต่อนะ
วันนี้สิบสามจุดยังไม่เสร็จดีนะ

เดี๋ยวดูกันต่อช่วงเย็นว่าจะมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติม
เพาะที่ตลาดใหม่ดอนเมืองแห่งนี้นะคะ